เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปนี้ขวัญบอกเลยคลิปเด็ดแล้วคนดูจะหวาดเสียวแบบ
มันจะชนไม่ชนเนี่ย บรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อปาดกับรถกระบะครับ
แล้วไม่พอหลังจากนั้นตามพวกมาอีกสิบแปดล้อแล้วคุณใหญ่ทั้งคู่
เออ ปาดกันไปปาดกันมาแล้วกระบะเป็นยังไงไปดูค่ะ
โอ้โหนี่ทั้งป่าทั้งเบียดสองรอบสามรอบนะคุณผู้ชมเขาบอกเหตุการณ์นี้
เอ๊ะพ่ายเสียงแตรแพ้เสียงเตือนอะไรหรือเปล่า เออก็เพราะว่ามันมีจังหวะที่ทางรถกระบะ
เขาบีบแต่ปิ้นลักษณะเหมือนเตือน นี่เตือนคันนี้
คันนี้ก็เลยเบียดขวาซะหน่อย ใช่แต่คุณผู้ชมคะแต่เดี๋ยวเราต้องฟังความทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะครับ
ดูกล้องนี่แหละค่ะเป็นกล้องหน้ารถของรถกระบะคันนี้แหละ
เขาบอกเขาขับอยู่ที่ถนนพระรามสองนะคะที่อำเภอเมืองสมุทรสงครามค่ะ
รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อพยายามเบียดขวาเขา
เข้ามาปาดหน้ารถเขาเขาเองพยายามเร่งเครื่องแซง
แต่กลายเป็นถูกเบียดจนตัวเองต้องหักเข้าซ้าย
แต่ทีนี้เจ้าตัวบอกว่าตอนนั้นถึงขั้นร้องเสียงหลงเลยนะ
เพราะกลัวว่ารถจะชนแต่เรื่องมันไม่จบ
มันมีอีกวินาทีหนึ่งซึ่งเจ้าตัวมั่นใจว่า
บรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อตามเพื่อนมาอีกคันไปดูค่ะ
มีอะไรกันอะ เนี่ย กับคันนี้เหรอ เออถ่ายไว้ก่อนถ่าย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้ โอ้โหกลายเป็นยักษ์ใหญ่สองคันนี้นะฮะ
เบียดทั้งบังและสุดท้ายเบียดกระบะที่มีกล้องหน้ารถ
เกือบตกข้างทาง ใช่เมื่อกี้เกือบตกข้างทางจริงๆ
และสุดท้ายเนี่ยดีนะคะคือคนขับกระบะเนี่ย
เขาก็ยังประคองรถแล้วเข้าไปตรงนั้นไม่ได้ตกข้างทาง
แต่สุดท้ายเจ้าตัวบอกว่าตัดสินใจเลี้ยวเข้าตรงอันนี้เลยปั๊มน้ำมันนะคะ ใช่ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงของ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะ
โดยทางด้านของคนที่ขับรถกระบะเขาเอาคลิปไปโพสต์ไว้
โพสต์ลงในโซเชียลค่ะแล้วก็ข้องใจว่าทำไมรถบรรทุกสองคันทำแบบนี้
แล้วจริงๆรถบรรทุกไม่ควรวิ่งขวาไหมเจตนาขับแบบนี้อันตรายมาก
ล่าสุดคุณผู้ชมคะทางด้านของตำรวจสถานีทางหลวงหนึ่งนะคะ
ไปคุมตัวคนขับรถบรรทุกสองราย มาแล้วนะคะคนแรกที่เป็นคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อคือคุณอภิเดชอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
อีกคนนึงที่ขับรถพ่วงสิบแปดล้อชื่อประวีนค่ะอายุยี่สิบเก้าปี
ทางด้านอภิเดชยอมรับแบบนี้เลยเอาคุณตำรวจผมยอมรับเอาก็คลิปมันปรากฏแบบนี้ ผมขับเบียดรถกระบะผู้เสียหายจริง ครับ
ผมอ้าวมีถูกบีบแต่ด้วยอีกฝ่ายเขาบีบแต่ใส่ผมแล้วเขาพยายามปาดหน้าผม
พอเบียดไปครั้งแรกผมก็เลยโทรตามประวีนคนขับรถบรรทุกอีกคันตามคลิปเลย
แต่พี่ใหญ่ทั้งคู่นะ รถ่ พี่ใหญ่ทั้งคู่เลยนะ ใช เออผมยอมรับอะผมโทรตามเพื่อนจริงแล้วผมให้เพื่อนมาช่วยเบียดเอาจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดอุบัติเหตุแต่อยากจะ
เขาจอด รถลง มาเคลียร์ แค่นั้น เอง เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า แน่จริง คุณต้องเอาคลิปแบบเต็มๆมาเปิด ให้หมดฟังค่ะ เจ็ดแปดสิบอะผมคิด ว่า เจ็ดแปดสิบระยะแค่ไม่ กี่เมตรอะเขาจะเบรกอยู่ไหมก็เบรกใช่ไหมพอ ผมเบรกอะผม ก็จะแซงพอแซงเสร็จปั๊บ พอจังหวะที่ผมตีไฟเลี้ยวรอผมได้ยินเสียงแต่ปิ้นแล้วคือรถผมเห็นในกระจกแล้วคือเขาโยกเข้ามาหา เสร็จปั๊บ
พอเขาแซงพ้นไปถ้าถ้าเกิดว่าคนไม่ได้มีอะไรคือก็ต้องไปเลยเขาจะเข้ามาเลนเลนหน้าผมแล้วเขายกคันเร่งเพื่ออะไรการกระทำผมใช่มันมันมันเกินกว่าเหตุก็จริงผมรถผมใหญ่ผมใจร้อนไปผมก็ผมก็ยอมรับว่าผมใจร้อน อ่าแต่ว่าบางทีมันโอ้โหมันก็เกินไปก็นึกถึงผมบ้าง
รถใหญ่มันไม่ใช่ว่าจะมาเบรกกันง่าย
ถามว่าผมชนไปก็ผิดอีกผมก็เสี่ยงงานเสียการรถพังอีก
เอางี้พี่อภิเดชรถเขาเป็นคนขับยี่สิบสองล้อถูกไหม
เจ้าตัวก็ยืนยันแบบนี้บอกใช่คือตอนนั้นเขาบีบแต่มาปิ๊นจริง
แต่ถ้าเขาบีบแต่ปุ๊บแล้วคือเขาไปเลยหรืออะไรก็ได้

คือถ้าเตือนอย่างเดียวผมไม่ว่าแต่ปาดมาด้วยแบบนี้

ขับรถประมาทหวาดเสียวเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ